เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เราเล่าบ่อยมากแล้วเป็นปัญหาเดิมเรื่องของการเสพยาเสพติด
พ่อกับแม่แจ้งตำรวจให้มาจับลูกชายตัวเอง
เพราะว่าคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของทำร้ายพ่อแม่
คุณผู้ชมนึกดูนะว่าลูกชายจะต้องนิสัยและพฤติกรรมแย่ขนาดไหน
ถึงขั้นพ่อบอกตำรวจว่ายิงทิ้งไปเลย
อ่า ยิงทิ้งไปเลยจะได้จบจบเรื่องจบจบปัญหา
ครับไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
เลยเพราะบ้านพ่อช่องจะพังยังไง
ช่างมันเพราะว่ามันหมดไปเยอะแล้ว

อันนี้คุณคุณลุงเป็นเป็นพ่อของ

เอาเลยครับตามสบายเลย แล้วแล้วสาเหตุที่เขา ข้างอารวาสนี่ ยายา
ยา อ๋อมีประวัติเสพยาใช่ไหม แต่ว่าเสพยารุ่นนี้เขาเล่นหนัก เล่นหนักลักของหนัก เอาเลยครับเอาไปเอาไปให้ได้

ยิงทิ้งเลยอย่างดี นี่คุณพ่อนะคะ ครับ
จะกระทืบจะซ้อมจะยิงทิ้งเลยก็ดี

ใช่ให้จัดการกับลูกเลย
คุณพ่อสินชัยอายุหกสิบเจ็ดแล้วค่ะ

พูดเลยบอกให้ตำรวจสพบังปะอินพระนครศรียุธยา
จับลูกชายเลยจะยังไงก็ได้ให้มันจบปัญหาหน่อย
ลูกชายก็คือนายศักดิ์ชัยอายุสี่สิบเอ็ดค่ะ
นี่ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปนะคะเห็นไหมคะ
เหล็กง่ามอุปกรณ์พร้อม
ลูกชายคุณพ่อลงแดงคลุ้มคลั่ง
ทำลายข้าวของทำร้ายคนในบ้าน
แม่มีโรคประจำตัวต้องหนีตายไปอยู่บ้านญาติอะ อ่า

ให้สัมภาษณ์นี่คือพ่อไปยืนข้างนอกนอกบ้านเลยนะ

อยากให้สงบสติอารมณ์จะได้ควบคุมตัวง่าย

เอะอะโวยวายด่าพ่อด่าแม่อยู่ในบ้าน
นั่นถืออะไรในมือเนี่ยโอ้โห เอาถังน้ำขวดน้ำ ไม่ยอมดูสิ

เหมือนเขาถือมีดถือกันไกลอะไรอยู่ในมือด้วยนะคะ

หน้าต่างเข้าไปมีโล่ป้องกัน
มีเหล็กงามยาว

มันไม่เป็นผลมันต้องจู่โจมแล้วคุณผู้ชม

แต่ว่าโอ้โหนี่นายศักดิ์ชัยเขาขัดขืนอะ

คือนายศักดิ์ชัยจะวิ่งหนีเข้าพงหญ้าหลังบ้านอะ
นู่นทะลุออกไปข้างหลังนู่นนะ ก็วิ่งตามแบบนี้ค่ะ

สุดท้ายตามไปจับได้

ที่สพยสินธิวาแล้วก็ดำเนินคดี

มีพฤติกรรมก่อเหตุวุ่นวายอะค่ะ

คือทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่ง

บ้านก็ปิดอยู่ไม่มีคนอยู่

ผู้ก่อเหตุคนนี้ไม่ค่อยสูงสิงอะไรกับใครหรอก

กับคนในบ้านเนี่ยประจำเลย

ถ้าใครไปยุ่งเขาก็จะมา

แต่ก็เสียงอะไรมันก็ดังมาอยู่มันก็
มันก็มีเสียงมีอะไรคมคามคมคาม

อย่างที่คุณพ่อของผู้ก่อเหตุบอก

ก็ต้องส่งตัวไปบำบัดนะคะ

ส่งตัวผู้ก่อเหตุไปรักษาที่สถาบันธัญรักษ์